เขาว่ากันว่าสุนัขหรือว่าหมาเนี่ย

เป็นสัตว์ที่ซื่อสัตว์ที่สุด

ก็เป็นเพื่อนกับเด็กชายอายุสามขวบนะ

แล้วน้องหมาไปเห็นเด็กผู้ชายคนนี้ไปตกน้ำ

ไปตามมาช่วย ไปตามมาช่วยประมาณว่าอยากจะบอกว่า

แต่ช่วยไม่ทันด้วยความที่

น้องก็จมน้ำเสียชีวิตไปก่อนนะครับ
ตำรวจโรงพักท่าแซะเข้าไปตรวจสอบ

เป็นสระน้ำในสวนปามข้างบ้าน

โดยชุดประดาน้ำของหน่วยกู้ภัยสายชน
มูลนิธิชุมพรใช้เวลาดำน้ำ

สระนี้มันกว้างหกเมตรยาวหนึ่งร้อยเมตรนะครับ

งมกันอยู่สักสามงมกันอยู่สักประมาณชั่วโมงหนึ่งอะครับ

หรือว่าน้องแมนยูอายุสามขวบ
มน้ำอยู่แล้วก็เสียชีวิตอยู่ใต้

ตัวเขาเองเปิดร้านซ่อมรถจักรยานยนต์
อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณห้าร้อยเมตร

เล่นตามบ้านเพื่อนหรือว่าสวนหลังบ้าน

เจ้าฟางเป็นหมาพันธ์ไทยอายุห้าปี

เจ้าฟางกับน้องแมนยูก็ไปกันสองคนนะฮะ

สักพักใหญ่เห็นเจ้าฟาง
หมาเนี่ยนะวิ่งหน้าตาตื่นมาหาเขา

วนไปวนมาอยู่หน้าบ้านเขาก็เอ๊ะทำไม

ลูกเขาคือน้องแมนยูหายไปไหน

ก็เดินออกตามหาจนไปเห็นร่องรอย
เท้าของลูกกับร่องรอยเท้า
ร่องรอยของย่าที่มันราบลงไปในสระเนี่ย

เจ้าฟางน่าจะมาบอกว่าน้องจมน้ำ
แล้วก็เลยแจ้งตำรวจกับกู้ภัยมาช่วย

แล้วก็ไปเจอร่างอยู่ใต้สระนี้นะครับ